คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง
เมื่อเช้ารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับนะครับกับแผ่นดินไหว
ส่งข้อความมาคุยกับเราหน่อย เพราะว่านี่ฮะ ค่ะ อืม
เมื่อเช้าคนเชียงใหม่บอกตื่นเช้ามานึกว่าวูบ แต่เช้าเลยนะคะ
นึกว่าเวียนหัว บ้านมันบ้านมันโครงฮะคุณผู้ชม ค่ะ
เนี่ยครับ อุ้ยแรงนะเนี่ย นี่ขนาดเป็นชั้นล่างๆนะ
ชั้นหนึ่งนะเนี่ยนะครับ โอ้โห แผ่นดินไหวเกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะ
เขาจับได้ก็คือสี่นาฬิกาสามสิบหกนาที
จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้นอยู่ตรงบริเวณตำบลแม่เครือ
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ขนาด สี่จุดหนึ่ง
ลึกแค่สองกิโลเมตรเองนะแผ่นดินไหวถือว่าลึกน้อยมากนะครับ
สองกิโลเมตรเนี่ยแล้วห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ยี่สิบห้ากิโลเมตรครับ
จุดศูนย์กลางมันเนี่ย แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ถึงหลายพื้นที่
ของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมือง
สันทราย สันกำแพง แม่ริม สารพี แม่แตง
ประชาชนพากันแตกตื่นครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอาคารสูง
เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนมันแรงจริงฮะ
ไม่เฉพาะคนเท่านั้นครับคุณผู้ชมฮะ
หมาแมวโอ้โหไอ้พวกนี้มันสัมผัสไวอยู่แล้ว
มันวิ่งหนีกันจ้าละวันเหมือนกันครับคุณผู้ชม

โอ้โหตาลุกวาวเลยคุณวรพร
มันรับรู้ถึงความผิดปกตินะคะ
ใช่ฮะนี่แหละครับมันก็หาที่หลบภัย
เหมือนคนเรานี่แหละครับวันนั้นเนี่ยโอ้โหบ้านนี้ก็เลี้ยงหลายตัว
คุณผู้ชมทีมข่าวนะลงพื้นที่ไปสำรวจ
หลังจากแผ่นดินไหวสงบลงครับพบว่าบ้านหลายหลัง
มีรอยร้าวครับทั้งกำแพงแล้วก็ฝ้าเพดาน
บางบ้านแตกอ้าออกมาเลยนะเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ตรงขอบตรงมุมพอดีครับรอยต่อแบบนั้นมันมักจะเป็นรอยร้าว

บางหลังเนี่ยกำแพงห้องน้ำมีรอยยาวเป็นทางยาวแนวดิ่งลงมาครับ
อารามหลวงครับพบรอยแตกร้าวของอาคาร
สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังศรี ลวดลายปูนปั้นบริเวณซุ้มประตูทางขึ้น
พระธาตุดอยสะเก็ดหลุดร่วงลงมาแตกครับคุณผู้ชม
ส่วนตัวองค์พระธาตุเนี่ยไม่พบความผิดปกตินะครับนี่ฮะ
ก็ปูนที่ฝาผนังก็กระเทาะไป ส่วนที่พระธาตุเจดีย์วัดหัวฝาย
อายุเก่าแก่กว่าสี่ร้อยปีในตัวเมืองเชียงใหม่เกิดรอยร้าว
ลวดสลิงเนี่ยที่ยึดไว้เนี่ยพระธาตุเอาไว้สี่เส้นเนี่ย มันแยกออกจนกว้างครับ
กว้างกว่าเดิมหากไม่มีลวดสลิงเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
น่าจะพังถล่มลงมา ชาวบ้านในชุมชนวัดล่ามช้างกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะ
ตกใจครับเพราะว่าแผ่นดินไหวมาทำให้เกิดเสียงดังมาก
สะดุ้งตกใจวิ่งหนีออกจากบ้านครับไปฟังเขาเล่าฮะ
กำลังจะย่อตัวลงเสียงคลึกแป๊บเดียวค่ะ แรง
ทางนี้เขาบอกว่าน้องเขาตกเตียง นะคะวิ่งออกมาข้างนอก
รับรู้ได้กว่าครั้งที่แล้ว โอ้แรงค่ะ แรง แรงค่ะ แต่แป๊บเดียว
ที่ตอนเข้ารายการผมถามถึงคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง
เพราะว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ รับรู้ไปได้ถึงจังหวัดแพร่โน่นนะครับ
ชาวเมืองแพร่นะครับที่ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวัน
ตอนเช้าช่วงเช้าตรู่ตกใจไปตามๆกันครับเพราะว่ารับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
ที่อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวแล้วก็เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน
ในอำเภอแม่แตง โอเคละไม่ได้รับความเสียหายครับ
กรมทรัพยากรธรณีสรุปสาเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจากการเลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทาฮะ
ในรูปแบบเลื่อนตามแนวระนาบเหลื่อมขวา ซึ่งรอยเลื่อน มีทิศทางการวางตัว
ในแนวตะวันตกเฉียงเหนือไปทางตะวันออกเฉียงใต้ครับคุณผู้ชมครับ
ก็ทิ้งไว้แต่ร่องรอยของความเสียหายนะคะที่เชียงใหม่ค่ะไป